ความคืบหน้าโศกนาฏกรรมเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยาจังหวัดเชียงราย
ที่ทำให้มีจำนวนนักเรียนเสียชีวิต สิบเจ็ด คน
ขณะนี้นะครับสามารถพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลได้เพียง ห้า คนเท่านั้น
ญาติของนักเรียน สิบเจ็ด คนที่เสียชีวิตได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้านะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าสามารถพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลได้แล้ว ห้า คน

ส่วนผู้บาดเจ็บ ห้า คนขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วพร้อมยืนยันว่าไม่มีผู้สูญหาย
เนื่องจากมีผู้ปกครองรับเด็กกลับบ้านจึงไม่ได้พักอยู่ภายในอาคาร
ส่วนนายโชคชัยแทร่จางอายุ สามสิบ ปี
ชาวเขาเผ่ามงค์ก็เล่านะครับว่าครอบครัวมีฐานะยากจนให้ลูกไปเรียนหนังสือ
แล้วก็พักอยู่กับมูลนิธิดังกล่าวมาได้นานประมาณสองปีแล้ว
ช่วงเกิดเหตุลูกสาวสองคนก็นอนอยู่บนชั้นสองของอาคาร
หนีออกมาไม่ทันทำให้เสียชีวิตทั้งคู่
ซึ่งตัวเขาก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เรียกประชุมคณะทำงานเพื่อทราบถึงสาเหตุ
เนื่องจากต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์เพื่อหาข้อเท็จจริง
ว่าช่วงเกิดเหตุโรงเรียนได้จัดเวรรักษาความปลอดภัยหรือไม่
เนื่องจากเหตุเกิดในช่วงยามวิการหากพบว่า
เกิดจากความประมาทก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
ส่วนการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เป็นไปด้วยความล่าช้าหรือไม่
ก็ต้องตรวจสอบเช่นเดียวกันขณะนี้ก็อยู่ระหว่าง
เรียกตัวผู้เกี่ยวข้องไปสอบปากคำ
ซึ่งขณะนี้โรงเรียนได้แจ้งปิดการเรียนการสอนชั่วคราวเป็นเวลา เจ็ด วันครับ